สำหรับสาวจันจิจันจิรานั่นเองนะครับ

จะใช้คำว่าจันจิแฟนมาริโอก็ไม่ได้แล้วนะ
เพราะเห็นมีข่าวลือข่าวเมาส์หนักมากว่าเขาเลิกกับมาริโอแล้ว

แต่ก่อนจะไปพูดเรื่องเลิกดิฉันพูดเรื่องนี้ก่อน

ก็เลยมาปะกันจันจิกับเชอเบลแล้วก็เลยซีปึกกันมากขึ้นนะคะ
ก็เลยโดนเมาส์ว่าเนี่ยมัวแต่ติดเพื่อนนะคะ
ก็เลยทำให้ความรักกับหนุ่มมาริโอเนี่ยระหองระแหงบ๊ายบายกันไปแล้วนะคะ

เชอเบลก็ไม่โสด ไปกับผู้ชาย

ผีผีผีเขาไม่กินกันเองเนาะ
จริงนะคะเขาอาจจะดูลุคแมนค่ะ

คือจริงไม่ได้อัพอะไรช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยอัพอะไรเลยค่ะ
สรุปว่าจันจิกับมาริโอยังไม่ได้เลิกกัน
นะคะเพียงแค่ไม่ได้อัพรูปคู่เท่านั้นเอง

หนุ่มตีหุ่นล่ำที่ไปดูคอนเสิร์ตดูอาลิป้ามาด้วยกันเนี่ย

ดูอาริป้าก็จ๊ะแบบ
ก็คอนเสิร์ตก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าจะต้องมีแต่เพื่อนสาวไปดู